มาดูเรื่องของการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้นะคะ
ที่น่าจับตามองก็ คือการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติสิ่งปลูกสร้างและภาษีที่ดินนะคะครับ
ซึ่งจะมีการจัดเก็บแบ่งออกเป็น สี่ ประเภทด้วยกันนะคะ
ติดตามรายละเอียดการประชุมจากคุณระพีพันธ์เรือนศรี
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากธรรมเนียบรัฐบาลนะคะ

โดยก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะ
นายกรัฐมนตรีก็เยี่ยมชมบูธกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
พร้อมระบุนะคะว่าขณะนี้รัฐบาลคสช.กำลังเพียรพยายามว่ายน้ำให้เหมือนกับพระมหาชนก
เพื่อพาทุกคนขึ้นฝั่งอย่างปลอดภัยค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีประจำสัปดาห์
โดยก่อนการประชุมนะคะนายกรัฐมนตรีได้เยี่ยมชมบูธกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในโอกาสมหามงคล เสด็จเถลิงถวัลย์ระยะราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี เก้า มิถุนายน สองพัน
จะเป็นลูกที่ดีของพ่อตลอดไป บูธของกระทรวงวัฒนธรรมที่เชิญชวนให้ชมละครพระมหาชนก
ซึ่งเป็นแบบอย่างด้านความเพียรวิริยะอุตสาหะและเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติ
ที่โรงละครแห่งชาติในวันที่ เก้า มิถุนายน เวลา สิบสี่ นาฬิกา
ซึ่งในระหว่างที่นายกรัฐมนตรีร่วมถ่ายรูปกับนักแสดงพระมหาชนก
นายกรัฐมนตรีระบุนะคะว่าพระมหาชนกสอนให้คนมีความเพียรด้วยการว่ายน้ำ
เหมือนกับรัฐบาลคอสชที่กำลังว่ายน้ำอยู่ในขณะนี้
ซึ่งต้องไหว้ให้ถึงฝั่งเพื่อจะพาคนอื่นปลอดภัยด้วย
ขณะเดียวกันนะคะขอสื่ออย่าตีความเรื่องที่ถือป้ายคำว่าอดทน
เพราะทั้งความอดทนวิริยะอุตสาหะและพัฒนาตัวเองประพฤติปฏิบัติมาโดยตลอด
นอกจากนี้นายกรัฐมนตรียังกล่าวด้วยว่าประเทศไทยมีประวัติที่ยาวนาน
ในอดีตเคยมีความแตกแยกแต่สามารถรวมประเทศกลับมาได้
ดังนั้นวันนี้ขออย่าให้สร้างความแตกแยกขึ้นอีก
ส่วนความเคลื่อนไหวอื่นๆนะคะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะกำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ยืนยันว่าไม่กังวลเรื่องบัญชีแต่งตั้งโยกย้ายนายตำรวจประจำปี สองพัน
ที่ยังมีข้อผิดพลาดเกี่ยวกับรายชื่อเพราะถือว่าจบแล้ว
พร้อมยอมรับว่าอาจมีคนไม่พอใจการแต่งตั้งจึงเกิดปัญหาขึ้นค่ะ
มันไม่พอใจอะตำแหน่งไม่พอใจก็มีปัญหา มีอะไรอะผมไม่เห็นมีอะไรเลย ไม่มีฮะ ก็ไม่มี ก็เรื่อง พอ ไม่เห็นมีอะไรก็ผมบอกแล้วไงการทำครั้งเนี้ยมันมันทำอะไร มันไม่เคยทำมาเป็นตั้งแต่สามสิบปีแล้วมั้ง คือหมายถึงว่า แล้วแล้ว เสียงวิจารณ์ก็ไม่มีเลยเหรอคะ
ค่ะ ใช่ไหมมันก็ข้อมูลเนี่ยข้อฐานข้อมูลมันก็อยู่หลายที่
มันก็อยู่ข้างล่างแต่อยู่ข้างบนมันไม่ชนกันใช่ไหมว่า
ที่เข้ามาพอเนี่ยพอตุลาก็เรียบร้อยแล้ว
ส่วนวาระการประชุมคณะรัฐมนตรีที่น่าสนใจนะคะ
ที่ประชุมจะพิจารณาร่างพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง
ซึ่งแบ่งการจัดเก็บออกเป็นสี่ประเภท
ประเภทที่หนึ่งคือผู้ที่มีที่อยู่อาศัยหลังเดียวราคาไม่เกินห้าสิบล้านบาท
จะได้รับการยกเว้นการจัดเก็บภาษี
หากเกิน ห้าสิบ ล้านบาทจะเสียภาษีโดยมีอัตราเพดานสูงสุดที่ร้อยละ ศูนย์จุดห้า
ส่วนผู้ที่มีที่อยู่อาศัยหรือบ้านตั้งแต่สองหลังขึ้นไป
เสียภาษีทันทีโดยมีอัตราเพดานสูงสุดที่ร้อยละ ศูนย์จุดห้า เช่นกัน
ส่วนประเภทที่สองนะคะคือพื้นที่เกษตรกรรมมีอัตราจัดเก็บสูงสุดที่ร้อยละ ศูนย์จุด
ประเภทที่ สาม สำหรับพาณิชย์ อุตสาหกรรม จะเสียภาษีสูงสุดที่ร้อยละ สอง
และประเภทที่สี่คือกลุ่มที่ดินรกร้างว่างเปล่าและไม่ได้ใช้ประโยชน์
จะต้องเสียภาษีโดยมีอัตราเพดานสูงสุดที่ร้อยละห้าในปีที่ หนึ่งถึง
หลังจากนั้นหากไม่มีการทำประโยชน์ในที่ดินดังกล่าว
จะถูกจัดเก็บในปีที่ สี่ถึงหก เพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวค่ะ
นอกจากนี้นะคะที่ประชุมคณะรัฐมนตรียังมีการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติปิโตรเลียม
รวมไปถึงร่างพระราชบัญญัติภาษีเงินได้ปิโตเลียม
ตลอดจนร่างพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างด้วยวิธีพิเศษด้วยค่ะ
รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ